ตำรวจอุตรดิตถ์ได้จับกลุ่มนะคะสำหรับอดีตนักมวยดังเลยล่ะ
อดีตนักมวยคนนี้เนี่ยเขาอลวาดลักษณะน่าจะเมาแล้วค่ะ
อลว่าทำลายรถเสียหายไปสองคันแล้วก็ไล่ฟันชาวบ้านด้วยนะคะ
ทั้งชาวบ้านทั้งตำรวจช่วยกันจับตัวเอาไว้
แต่ก็ต้องระมัดระวังพอสมควรเพราะว่าในมือเนี่ยถืออีโต้อยู่ด้วย
เบื้องต้นก็เมาหลอนนึกว่าคนจะมาทำร้าย
นี่คือสภาพรถที่ถูกทุบจนกระจกแตกเสียหายแบบนี้ค่ะ
คนก่อเหตุอย่างที่บอกเป็นอดีตนักมวยดัง
นายกัมปนาศกันภัยหรือโจโจ้สจอมทอง
อยู่ตำบลป่าคายอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์
เมาอลวาดไปทุบรถเสียหายไปสองคันแล้วก็ไล่ฟันชาวบ้านด้วยนะคะ
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยอย่างที่บอกว่าตำรวจและชาวบ้านก็ช่วยกันเข้าระงับเหตุ
ช่วยกันจับแต่ก็กว่าจะช่วยกันจับได้
ต้องระวังพอสมควรในมือเขาถืออีโต้อยู่ด้วยไง
แล้วก็วิ่งหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่ป่าละม็อกข้างบ้าน

ก็คนที่เข้าไปจับก็กลัวว่าจะได้รับอันตรายแต่สุดท้ายก็จับได้นะคะ
ใช้เวลาอยู่นานพอสมควรล่ะรวบตัวได้แล้วก็นำตัวไปสงบสติอารมณ์
จากการสอบสวนเบื้องต้นนายกัมปนาทอดีตนักมวยคนนี้เนี่ยบอกว่า
ไม่รู้เลยว่าทำอะไรลงไป
เพราะว่าตอนที่ก่อเหตุเนี่ยรู้สึกเหมือนจะมีคนมาทำร้ายอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็พูดจาวกไปวนมาสุดท้ายเนี่ย
ตำรวจก็ถึงบางอ้อไปตรวจปัสสาวะหน่อยดีไหม
พอตรวจเท่านั้นแหละค่ะผลออกมาเมายาแล้วค่ะ

ก็ต้องส่งให้โรงพยาบาลอุตรดิษฐ์ไปตรวจยืนยันผลซ้ำอีก
ว่าเมายาเสพติดแล้วค่ะแล้วก็ไม่สามารถควบคุมสติได้จนเพ้อเหมือนหลอนอะ
แล้วก็ทำร้ายข่าวของทำร้ายคน
ก็เลยตั้งข้อหาบุกรุกเคหาสถานในเวลากลางคืนและทำให้เสียทรัพย์
จากแนวทางการสืบสวนตำรวจบอกว่าอดีตนักมวยดังคนนี้เคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วนะคะ

ก่อนหน้านี้เนี่ยไปทำงานที่มาเกาะประมาณห้าปี
กลับมาเมื่อต้นปีนี้เองกลับมาตอนปีใหม่
มาต่อวีซ่าแล้วเดี๋ยวจะกลับไปทำงานต่อ
แต่สุดท้ายก็เนี่ยมาก่อเหตุนี้ขึ้นซะก่อนนะคะ